สวยดีกว่าสวยนิ่งปิ๊งจังเลยค่ะ

น้องเจนนี่ชยิสรานั่นเองเขาเป็นไทยซูเปอร์โมเดลมาก่อน
ละครเพิ่งจบไปนะคะคู่กับคุณมิคทองระยะ
แล้วตัวจริงสวยมากออร่ามากคุณผู้ชมเนี่ย
เขาเพิ่งมีละครนะคะกับคุณมิคทองระยะจบไปค่ะ
แล้วต้องบอกว่าสวยจริงค่ะเธอเป็นเจ้าของตำแหน่งนะคะ
ซุปเปอร์โมเดลไทยซุปเปอร์โมเดลปี สองพันสิบเก้า ค่ะ
และก่อนหน้านี้นะคะเพิ่งได้จับคู่โกเรตติ้งกับ

อยู่ละครเรื่องนี้เกาะรักกลหัวใจมันฟินมากนะคะฟินจนกระทั่งคนจับคู่
จิ้นนะคะโอ๊ตกับเจนนี่ค่ะอยากให้เป็นแฟนกันจริงๆค่ะ มันจริงหรือเปล่าน้องเจนนี่เอาไปฟังเสียงน้องเจนนี่คนสวยหน่อยจ้า อา คู่จิ้น อ๋อยังไงคะเห็นแบบเขาแซวกันเยอะอยู่ เลย ไปทำบุญด้วย กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเป็นคู่จิ้น อ่าก็ คือ จริงๆอะที่เราไปทำบุญด้วยกัน
เป็นพี่ปอยผู้จัดการที่แบบว่าเราเราก็คืออยู่ด้วยกันตลอดเลยเผื่อเราแบบว่าไปมู
แล้วแบบละครเราจะได้แบบว่าปังขึ้นแล้วก็เลยชวนกันไปทำบุญ
เป็นยังไง เราก็อวยว่าเราสวยแล้วเราตลก เราก็ต้องมีติ่งคำว่าสวยไปนิดนึง ใช่เพราะว่าเราสวยเพราะเราเปิดรายการมาเราก็บอกว่าเราสวยแล้ว
แต่เราเป็นสวยแนวตลกมากกว่าผู้ชายเข้าถึงได้

การ musical คือจะไปขิงนางเอกว่าเออเราสวยแบบเต้นได้สวยแบบตลก

เพราะเขาเดินมาเฉยเขาก็โอ้โหกราบแล้วลูก